เอาล่ะส่วนอีกหนึ่งข่าวก็ทำเอาแฟนเพลงใจหายใจคว่ำอยู่ไม่น้อยนะคะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่สดใสรุ่งโพทองค่ะ
เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเลยด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะคะ
แล้วก็ยิ่งเพิ่มความเป็นห่วงเข้าไปอีกเมื่อเว็บไซต์ดังกล่าวมีการลงภาพว่า
นักร้องรุ่นใหญ่นอนรักษาตัวอยู่ในห้องพักผู้ป่วย
เหมือนเป็นห้องผู้ป่วยรวมคล้ายกับเป็นผู้ป่วยอนาถา
ล่าสุดนะคะคุณสดใสรุ่งโพทองก็ได้ออกมาอัปเดตอาการกับบันเทิงไทยรัฐของเราตอนนี้
บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วแข็งแรงดีและหนุ่มกว่าเดิมอีกด้วยนี่
เส้นเลือดเข้าหัวใจเนี่ยมันตีบอยู่เส้นหนึ่งมีไขมันเขาทำบอลูน
หลังจากนั้นสองวันครับออกมาผมว่าเป็นนุ่มกว่าเก่านะ
ตอนนี้ไม่เหนื่อยก่อนหน้านี้เราจะทำแล้วหอบเหนื่อยมาก
ตอนนี้แข็งแรงดีครับจริงแล้วเขาเตือนอยู่แล้ว

แต่เจ็บหน้าอกด้วยสัญชาติยานที่คนทำงานนะเนาะ
พอเจ็บหน้าอกหายใจไม่ได้ก็ทุบหน้าอกอะไรอย่างนี้
คือเราไม่เข้าใจว่ามันจะมันเป็นอะไรเนอะ

หมอบอกระวังนะอย่าทุบ
สุขภาพแน่นอนครับตอนนี้เต็มร้อยและทำงานได้เต็มที่
แฟนเพลงก็สบายใจหายห่วงกันได้แล้วนะคะ
สดใสรุ่งโพทองแข็งแรงหนุ่มกว่าเดิม
แต่ว่าย้ำนิดนึงว่าใครที่มีอาการแบบนี้
อย่าเอามือทุบคุณหมอบอก อันตรายนะคะ
ถ้าทางที่ดีก็ไปพบแพทย์จะดีที่สุดนะคะ